กันที่ฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะคะ
สนักคันหว่าค่ะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดแชมป์โตโยต้าลีกคัพจากประเทศไทย
เกมการแข่งขันนะคะดำเนินไปจนถึงนาทีที่หกค่ะ
จังหวะนี้ซีโรชัดทองหลุดแล้วก็ยิงจังหวะแรกนะคะ
แต่ว่าติดเซฟผู้รักษาประตูและสุดท้ายเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนที่ซ้ำดาบสองเข้าไปค่ะ
ทำให้เมืองทองยูเนเต็ดก็ขึ้นนำอย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่หกนะคะ หนึ่งประตูต่อศูนย์

แต่ในนาทีที่ สี่สิบสอง จากจังหวะจ่ายเสียกลางสนามของธีราทรบุญมาทันและสุดท้ายเป็น ยุสซุฟตูเร่นะคะที่ยิงเสียบเสาไกลให้เจ้าถิ่นตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง

ครึ่งหลังนาทีที่ แปดสิบเจ็ด สารัชอยู่เย็นก็แปรโล่งๆจังหวะนี้นะคะ ให้เมืองทองนำอีกครั้ง สองประตูต่อหนึ่ง
และหลังจากได้ประตูขึ้นนำค่ะก็ยังคงเปิดเกมบุกนะคะและในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายค่ะ
ธีรศิลป์แดงดาที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็แหวกแนวรับและสุดท้ายส่งให้อดิศักดิ์ยิงปิดท้ายให้เมืองทองบุกมาชนะซันนะคันวาไป สามประตูต่อหนึ่ง
ก็คุมความได้เปรียบนะคะก่อนที่จะกลับไปเล่นนัดที่สองที่ประเทศไทยค่ะ
โดยเกมนัดที่สองนะคะไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดค่ะ

เมืองทองยูเนเต็ดพบกับสนาคันวาจากเวียดนามนะคะ
โดยเกมนี้จะแข่งขันกันที่สนามสุพัชลาศัยวันที่หกมกราคมนะคะ
ก็จะเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ